สภาพอากาศมันแปลกเขาบอกว่าฤดูร้อนมันจะสั้นมาก
และเดี๋ยวเดือนหน้าฤดูฝนแล้วเด้อ
เอาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันเลยค่ะ
ณช่วงเวลานี้ลมฝ่ายตะวันตกตอนบนพัดเข้ามาในประเทศไทย

ลมตัวนี้มันทำให้เกิดฝนนอกฤดูไม่ต้องแปลกใจเลย
ทำไมช่วงนี้ฤดูร้อนแต่ฝนมาแน่นเลย
แล้วมันมาเจอกับอะไรมาเจอกับหย่อมความร้อน
ที่ยังคงวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
บวกกับลมทะเลพัดขึ้นมาอีกกลายเป็นฝน
ช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ฝนแรงนะฝนมันจะเป็นแบบเบาไปไวมาไว
แต่ฟ้ามันจะมืดตลอดทั้งวัน
ณช่วงเวลานี้จะตรวจเจอกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นแถวแถวรอยต่อภาคอีสานกับภาคเหนือค่ะ
แถวจังหวัดเพชรชบูรณ์แล้วก็ชัยภูมิ
นอกจากนี้เจอกลุ่มเมฆด้วยแถวเชียงราย
แล้วก็มีภาคใต้ตอนล่างด้วยฝนตกไหมคะไลน์มาบอกกันหน่อย
นอกจากนี้ค่ะวันนี้ตลอดทั้งวันเอาตั้งแต่เช้าไปจนถึงเที่ยง
ฟ้าโปร่งโล่งสบายอยู่นะอาจจะไม่มีฝน
แต่พอบ่ายเท่านั้นแหละเริ่มตอนบ่ายโมงค่ะมาแล้ว
กรุงเทพมหานครก็มีบางภาคใต้ตอนบน
บวกกับภาคตะวันออกโดยเฉพาะแถวตราดนู้น
ฝนค่อนข้างแรงค่ะแล้วหลังจากนั้นบ่ายขยาย
จนถึงเย็นนะสี่ห้าโมงนะฝนกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
หนักยิ่งขึ้นลามไปจนถึงนู่นรอยต่อภาคอีสานกับภาคเหนืออีกครั้งค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอช่วงค่ำฝนหายไปไหนก็ไม่รู้
จางไปทุกที่เลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเมฆเลย
พอฝนน้อยค่ะคลื่นก็น้อยตามไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ส่วนเรื่องของความร้อนช่วงนี้พื้นที่ไหนที่มีฝน
อุณหภูมิก็จะประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียส
แต่พื้นที่ส่วนใหญ่แดงฮะ
แสดงว่าอุณหภูมิในช่วงเที่ยงจนถึงบ่าย
คือช่วงที่อุณหภูมิสูงที่สุดของวัน
แดงช่วงภาคกลางอะค่ะ สี่สิบองศาเซลเซียสได้
มาระมัดระวังกันหน่อยนะแต่ตอนนี้
วันนี้เกษตรกรที่คิดว่าเราจะเอาพืชผลทางการเกษตรออกไปตากหรือเปล่า
ตากดีไม่ตากดีฟ้าฝนมันเป็นยังไง
พิจารณาเอาเองละกันเพราะว่าแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวฉะเชิงเศร้า
ณวันนี้ระมัดระวังหน่อย

ออกมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย

รถยนต์นี่มาแล้วเดินข้ามถนนแล้วเนี่ย

เขาข้ามถนนแบบนี้คนที่ผ่านไปผ่านมา

ชะลอความเร็วต่อกันเป็นแถวยาวเลย
แล้วฝนตกด้วยระมัดระวังกันให้ดีค่ะ

วันต่อมาเนี่ยถ้ามันมีแดดออกช่วงค่ำ

เพราะเดี๋ยวเขาจะออกมาแล้วมาอยู่ตามต้นไม้

น้ำตาลน้ำตาลแบบนี้แล้วชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม

หาไม่ยากได้แป๊บเดียว
ได้เป็นอาหารเลยทอดคั่วแกง

เออเอาตรงนะไม่เคยกินแต่
แต่ก็น่าลองเหมือนกันนะเขาบอกว่ามันมันนะ
วันคุ้มครองโลก

มันหน้าที่ของเราหรือเปล่านะ

ต้องเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้แล้วล่ะ
ช่วยกันนะลดมลพิษ
ลดขยะที่จะทิ้งอยู่ในมือ

เพราะคนที่จะคุ้มครองได้

อย่านะอย่าให้รู้นะ
ว่าไม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเดี๋ยวจะลงไปจัดการเลย